ชุมพรตอนนี้มวลน้ำจากอำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่
แล้วนะคะทำให้บางตำบลตอนนี้เนี่ย
ได้รับผลกระทบค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่
อำเภอเมืองก็มีน้ำท่วมสูงเหมือนกันนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดมาจาก
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะเชิญค่ะ
บริเวณแยกปฐมพรอำเภอเมืองชุมพร
ในขณะนี้นะครับยังพบว่ายังคงมีระดับน้ำสูงอยู่
รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้นะครับส่วนสถาน
การน้ำท่วมที่อำเภอท่าแซะนะครับ
พบว่าภายในสองตำบลนั้นได้รับความเดือดร้อน
และในคืนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น

เพราะคาดว่าจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นครับ
ที่ตำบลท่าข้ามและตำบลนาตะคามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ชาวบ้านกำลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม หลังมวลน้ำจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งเป็นต้นน้ำของคลองท่าแซะและน้ำจากคลองลับล่อนะครับที่รับน้ำมาจากชายแดนประเทศพม่า
ได้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับทั้งสองตำบลได้รับความเดือดร้อน
และคืนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่อาจจะไหลมาเพิ่มขึ้น
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือในขณะนี้นะครับทางอำเภอท่าแซะนั้น
ก็ได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ว่าการอำเภอท่าแซะ
ส่วนที่แยกปฐมพรนะครับถนนเอเชียสาย สี่สิบเอ็ด นะครับอำเภอเมืองชุมพร
บริเวณหน้าปั๊มเอสโซและชุมพรเมืองใหม่ พบว่ามีระดับน้ำท่วมสูง
พื้นผิวถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ยกเว้นแต่รถบรรทุกและก็รถโฟร์วิลที่ยังสามารถสัญจรผ่านไปได้อยู่
ด้านสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรนั้นได้แจ้งเส้นทางเลี่ยงจุดน้ำท่วมขังบริเวณดังกล่าว
ทั้งขาขึ้นและขาล่องดังนี้นะครับ คือขาขึ้นกรุงเทพมหานครนั้นให้เลี้ยวซ้ายแยกขุนกระทิง
ส่วนขาล่องนั้นก็ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับ และขณะที่อำเภอพะโต๊ะนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้ลงพื้นที่เข้าไปสำรวจความเสียหาย
หลังจากที่ถูกน้ำท่วมหนักตั้งแต่เช้ามืดวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับจะน้ำนั้นจะลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
แต่สิ่งที่ยังเหลือไว้กับชาวบ้านก็คือสภาพความเสียหาย
โดยเฉพาะที่บริเวณร้านมาลินล่องแพหมู่ที่ เก้า ตำบลพะโต๊ะนะครับ
ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ร้านอาหารนะครับ ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะอาคารของ ของร้านอาหารเองได้รับความเสียหาย
แล้วก็รวมไปถึงห้องน้ำแล้วก็อาคารต่างๆได้รับความเสียหายทั้งหมดสี่หลัง
มูลค่าความเสียหายนั้นประมาณหนึ่งล้านบาท
รวมไปถึงต้นไม้และก็สวนปาล์มบริเวณที่อยู่โดยรอบนะครับก็พังราบเป็นหน้ากลองเช่นเดียวกัน
ส่วนความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่นั้นนะครับ ก็ต้องการให้หน่วยงานภาครัฐนั้นเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะนั้นมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน หกร้อยยี่สิบห้า หลังคาเรือน
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ สองพันเจ็ดร้อย คนครับ
และตรงบริเวณนี้เองนะครับก็คือบริเวณคลองท่าแซะนะครับ
ซึ่งมีชาวบ้านจำนวนมากนั้นมาเฝ้าดูสถานการณ์น้ำที่เพิ่มขึ้น
เพื่อที่จะเฝ้าระวังบ้านของตัวเองนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ